คราวนี้เนี่ยพี่สาวมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องชาย
พี่สาวบอกว่าน้องชายเนี่ยเมาแล้วผู้ใหญ่บ้านก็เมา
แต่ปรากฏว่าน้องชายถูกผู้ใหญ่บ้านฟันศอกใส่อก
น้องชายล้มหัวกระแทกพื้น
แล้วตอนนี้น้องชายกลายเป็นคนความจำเสื่อมไปเลยค่ะ

ล้มตึงแล้วก็สลบอยู่แบบนั้นเลยนะ
และตัวผู้ใหญ่บ้านห้ามไม่ให้ใครมาช่วย
เขาบอกแบบนั้นแล้วบอกว่ามีการถุยน้ำลายใส่ด้วยนะ

นี่ผู้ใหญ่บ้านคือคนที่ถอดเสื้อแล้วเอาเสื้อพาดบ่าอยู่เนี่ยนะคะ
สิ่งนี้คือฝั่งญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟังนะ
ว่าผู้ใหญ่บ้านห้ามไม่ให้ชาวบ้านเข้ามาช่วย
แต่ต้องฟังความจากผู้ใหญ่บ้านด้วย
ค่ะแล้วก็คนที่เจ็บเนี่ยนะคะ
ก็คือคนที่ล้มลงไปเนี่ยชื่อว่านายสำเร็จนาสมวงอายุห้าสิบห้าปี
ส่วนฝากฝั่งผู้ใหญ่บ้านคือคนที่ถอดเสื้อใส่กางเกงขายาว
ชื่อว่าผู้ใหญ่วัชรพงศ์สุขบรมอายุห้าสิบสองปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านสะบัว

พอเขาล้มลงแล้วเนี่ยนะตัวนายสำเร็จเนี่ยอาการสาหัสเลย
เพราะว่ากระแทกพื้นดังตึ้งแล้วมีเลือดคั่งในสมอง ในสมองฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้พอเกิดเหตุแล้วเขาก็ไปรักษาตัว
แล้วพออยู่ที่โรงพยาบาลก็ออกมารักษาตัวที่บ้านต่อ
แต่ว่าอาการที่มันเป็นผลข้างเคียงจากสิ่งที่เกิดขึ้น
คือเขาบอกว่าอาการของนายสำเร็จเหมือนกับเป็นคนความจำเสื่อม

จากเดิมที่เคยรับจ้างก็ไปทำงานไม่ได้เลยค่ะ
จากโรงพยาบาลมาคือพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยฮะ
พูดไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะทางญาติบอกนะฮะ
แล้วเนี่ยพี่สาวของคนเจ็บเนี่ยก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม
พี่สาวก็คือนางพวงเพชรเจริญเหล่าอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
เอาคลิปนี้มาร้องกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่กาลสิน
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงสัก สี่โมงเย็น
ตอนนั้นน้องชายคือนายสำเร็จ
ก็ไปช่วยงานศพญาติอยู่ที่วัดในหมู่บ้านนี่แหละ

แล้วปรากฏว่าถูกผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่วัชรพงศ์

ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วก็มาตบที่หน้าน้องชายหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นถอดเสื้อเดินตามมาอีก
พี่สาวบอกด้วยนะบอกว่าผู้ใหญ่บ้านอะ
เอาศอกฟันไปที่หน้าอกของน้องชาย
จนน้องล้มแล้วหัวกระแทกพื้น
แบบที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นฝั่งผู้ใหญ่บ้านถมน้ำลายลงพื้น
ขู่ทุกคนตรงนั้นเลยห้ามใครเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วทำให้น้องนอนอยู่แบบนั้นนะคะคือไม่ได้รีบส่งโรงพยาบาลนะ
นอนสลบอยู่ตรงนั้นครึ่งชั่วโมง
ถึงจะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วพี่สาวก็บอกว่าพอน้องฉันออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยนะ
ก็พูดจาไม่รู้เรื่องใครถามอะไรก็ตอบไม่ได้
อาการเนี่ยเหมือนกับคนความจำเสื่อมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
อันนี้คือสิ่งที่พี่สาวเป็นห่วงนะ
แล้วน้องชายก็มีอาการปวดหัวอยู่ตลอดเวลา
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นน้องชายก็ทำงานรับจ้างทำนา
ทีนี้พอมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ
พี่สาวเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาฟังพี่สาวเล่าค่ะ
ต้นน้องเจ้าของ เม่นค่ะ คือคือแต่ตายก็คือตายพิมพ์ซื่อๆถ้าแกว่าแกต่ำ ถ้าไปเอาย่อหัวแกขึ้นนั่น สิบ่ติดใจจักเม็ดสิบ่เสียใจพร้อมว่าเออตำกันซื่อๆแล้วก็ย่อยแล้วก็ซอยกันหยัง เกือบซ้ำไม่ตายก็ตายมา
นี่เราไม่เคยเลย ไปนอนอยู่โรงพยาบาลจนว่าได้สี่ขึ้น จังไปเบิ้ง นี่แหละพี่สาวบอกด้วยนะบอกว่ายังไงก็ไม่ยอม
ญาติก็ไปแจ้งความจะเอาผิดกับผู้ใหญ่วัชรพงศ์
อันนี้ฟังฝั่งคนเจ็บไปแล้ว
ฟังสองด้านค่ะคุณผู้ชมต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านด้วย

ผู้ใหญ่บอกแบบนี้บอกว่าไอ้วันที่เกิดเหตุอะ
วันนั้นผู้ใหญ่ก็เมาจนขาดสติจริง
ยอมรับว่าเมานะฮะ ใช่แล้วแถมยังมาโดนนายสำเร็จเนี่ย
พูดจาถากถางด้วย แล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่า
สำเร็จหยุดพูดแต่ว่าสำเร็จก็ไม่ฟัง
ทีนี้ค่ะก็มีการตามนายสำเร็จมา
เพราะว่าวันนั้นนายสำเร็จไปงานศพญาติในหมู่บ้านใช่ไหม
แล้วผู้ใหญ่ก็ตามมาจากงานศพมาถึงร้านขายของชำ
แล้วผู้ใหญ่บอกว่าที่ฝั่งเขาอะอ้างว่าผมอะ
เอาศอกไปฟันหน้าอกไม่ได้ทำแบบนั้น
ผมแค่เอาหัวไปกระแทกหน้าอกนายสำเร็จจนล้มลง
ผมไม่ได้ใช้ศอกฟันใส่อย่างที่ญาติเขากล่าวหา
ตอนแรกบางคนบอกว่าโอ้โหใช้ศอกฟันหัวด้วยซ้ำนะ
ฟันใส่หน้าเลยจนสลบคาศอกนะฮะ
ค่ะแล้วอีกประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะพอพอตัวนายสำเร็จล้มลงแล้ว
มีการถมน้ำลายใส่ผู้ใหญ่เขาบอกแบบนี้
ผมไม่ได้ถมน้ำลายใส่แล้วผมก็ไม่ได้ห้ามให้คนเข้ามาช่วย
แต่ผมรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเท่านั้นเอง
อันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะ

ผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็ไปเยี่ยมนายสำเร็จแล้ว
พร้อมจะขอโทษกับสิ่งที่กระทำลงไปค่ะ
ถามข่าวแล้วครับสองสามเทื่อแล้ว เพิ่นเป็นไงเนี่ยครับคุยกับพ่อเขา เพิ่นก็คุยเพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็จำบ่ได้ผมนึกมือ เช้าผมก็ไปเทื่อนึง เมื่อวานครับเมื่อวาน โอ้มื้อเช้านี่ครับ เพิ่นเลยว่าสิไป ครับ
หมออีกวันที่สิบเอ็ดจังคุยกันว่า ว่าจำยังมันได้อยู่นะครับ หัวเรานอกพื้นนะ
คือญาติของนายสำเร็จคนเจ็บนี่นะคะ
เขาก็ไม่ยอมแหละยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะให้สอบวินัยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ด้วย

มันโหดร้ายเกินกว่าที่จะเป็นผู้นำชุมชนแล้ว

ดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับคนเจ็บ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
จะเชิญตัวนายสำเร็จคนเจ็บ
แล้วก็ญาติมาให้ปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาใบรับรองแพทย์ก่อนค่ะ
รวมถึงจะเรียกผู้ใหญ่มาให้ปากคำ
แล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ